คดีที่หนุ่มรายเดอร์ถูกอุ้มไปฆ่าเผานั่งยางนะฮะ
คือเขาอยู่ปัตตานีแต่ไปเจอศพที่สงขลานะครับ
คือตอนนี้เนี่ยแม่ของผู้ตายบอกว่ายังไม่ปักใจว่าจะใช่ลูกชายจริง
แต่ตำรวจก็จับคนก่อเหตุได้แล้วนะ
เขาก็สารภาพว่าอุ้มเขาไปจริงนะไปทำร้ายไปฆ่าไปเผา
แล้วก็อำพลางคดีอำพลางศพนะครับ

ก่อนที่ตำรวจสพโคกโพจังหวัดปัตตานีจะมาเจอศพเนี่ยนะฮะ
จุดที่เจอศพนะที่เขาสืบสวนสอบสวนมานะครับ
มาเจอที่ป่ารกทึบบ้านทุ่งลานหมู่เจ็ดตำบลทุ่งลานอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลานะครับ
เป็นการมาเจอตามคำให้การของพยาน
ที่เขาบอกมาเจอตรงนี้นะฮะก็เลยมาตรวจสอบนะครับ
คือก่อนหน้านี้ถ้าย้อนไปเนี่ยเพิ่งเจอศพเมื่อวันก่อนนะฮะ
แต่ทางครอบครัวนะฮะพี่ชายของนายชัดชนกรอดขาวอายุยี่สิบสามปี
เคยมาแจ้งความเอาไว้ว่าเมื่อยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
น้องชายคือชัชนกหายตัวไป ก็ตำรวจก็ออกสืบหานะฮะ
จนได้ข้อมูลนะครับจนทราบว่าเมื่อสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ของวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ก่อนที่พี่ชายจะมาแจ้งความคนหาย
ชัดชนกไปที่ร้านขายน้ำใบกระท่อมในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบลนาเกตอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี
เป็นจุดสุดท้ายก่อนที่เขาจะหายตัวไป ตำรวจก็ไล่สอบปากคำต่าง
จนทราบว่านายนันทพงศ์เป็นลูกจ้างของร้านขายน้ำใบกระท่อม
กับนายอเนกที่เป็นเจ้าของร้านและนายอดุลอีกคนนึง
ช่วยกันอุ้มนายชัชนกออกไปจากร้าน มีพยานบอกว่าวันเกิดเหตุชัชนก
มาที่ร้านขายน้ำใบกระท่อมแล้วมาเจอกับอเนกเจ้าของร้านกับอดุล
ทั้งสองคนช่วยกันจับชัดชะนกเอาเชือกสีขาวผูกมัดมือไพ่หลัง
แล้วใช้เทปกาวสีดำปิดปาก จากนั้นนายอเนกก็ชักปืนจี้ที่ศีรษะ
พูดจาข่มขู่นายชัชนกก่อนจะพาตัวขึ้น
โดยมีนายนันทพงศ์ที่เป็นลูกจ้างร้านน้ำใบกระท่อมเนี่ย
ขับรถกระบะอีกคันนึง แล้วก็พากันไปที่บ้านหลังหนึ่ง
ในซอยตรงปั๊มน้ำมันปตทยหา ก่อนที่นายอเนกกับนายอดุล
จะนำตัวนายชัชนกลงจากรถพาเข้าไปในบ้าน เพื่อจะถามเรื่อง ว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องพระเครื่องของนายอเนกที่หายไปไหม
หายไปสามองค์เพราะนายอเนกสงสัยว่านายชัชนกเนี่ยจะเป็นคนขโมยไป
ระหว่างที่ถามกันอยู่นายอเนกก็เอาไม้นะฮะที่เป็นลักษณะไม้ยาวๆเหมือนไม้เรียวทำจากไม้ไผ่ยาวประมาณหนึ่งเมตร
ตีที่หัวไหล่นายชัชนก ทั้งหมดเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่ในบ้านหลังนี้ราวหนึ่งชั่วโมง
จากนั้น นายนันทพงศ์ขับรถกลับมาที่ร้านแล้วก็เอารถมอเตอร์ไซค์ของนายชัชนกขึ้นรถกระบะ
พร้อมกับนำตัวนายชัชนก เปลี่ยนมาขึ้นรถกระบะอีกคันหนึ่งนะฮะ
โดยมีนายอเนกเป็นคนขับแล้วก็ขับพามุ่งหน้าไปยังพื้นที่อำเภอหาดใหญ่
ก่อนจะนำนายชัชนกมานั่งเผามาเผานั่งยางในจุดที่เจอศพ
นี่นะฮะมาเผาเลยนะครับ
คดีนี้ตำรวจสพโคกโพนะครับจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุได้หมดแล้วนะฮะ
คนนะครับ คือนายอเนกรัตนพันธ์ อายุ สามสิบแปด ปี
นายอดุลมีซาอายุสามสิบสามปี
และนายนันทพงศ์จันทพัฒน์อายุสามสิบสามปี
ทั้งหมดก็ให้การยอมรับสารภาพ ว่าอุ้มนายชัชนก มาเผานั่งยางมาฆ่าในป่าจุดที่เจอศพนะครับ

นี่นายอดุลหรือว่านายแอร์นะฮะนาย
เนกหรือว่าในเนกแล้วก็นายนันทพงศ์หรือว่าในเบียร์
ทั้งหมดถูกแจ้งข้อหาปล้นทรัพย์โดยมีอาวุธ

ร่วมกันมีอาวุธและเครื่องกระสุนปืน
ไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วเรื่องการพาอาวุธด้วยนะฮะ

ที่ยังไม่มีข้อหาเรื่องอุ้มฆ่าเนี่ย
เพราะต้องรอผลการชนะสูตรยืนยันศพของนายชัชนกก่อนนะฮะ
ตอนนี้ส่งไปตรวจเรื่องของดีเอนเอก่อนนะครับ

แม้คนก่อเหตุจะยืนยันหรือว่าร่องรอยหลักฐานต่างเบื้องต้นเนี่ย
จะยืนยันว่าคือนายชัชนกนะครับ
วันนี้เรา ลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้ต่อด้วยนะครับ
คุณพัชรวรินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดที่เป็นการเผาศพกันนะฮะ

จุดนี้ห่างจากถนนลาดยางเข้าไปเนี่ยประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ
แล้วจากถนนไปจุดเผาอีกสองร้อยเมตร

เขม่าวสีดำเศษ ลวดจากยางรถยนต์ที่หลงเหลือตกค้างอยู่นะครับ
จุดที่เผาเป็นลานย่าแห้งกว้างสักสิบเมตร

สภาพพื้นที่ตรงนี้เป็นป่าเต็งรังนะฮะ

นี่คุณพัชรวรินบอกนี่ไปกลางวันนะ

สันนิษฐานว่าผู้ที่มาก่อเหตุ

เงียบยังไงไกลผู้คนยังไง อืม
ได้เจอกับคุณยายพอดีนะฮะ
คุณยายเนี่ย ที่อยู่แถวนี้นะฮะ
คุณยายบอกมาอยู่แถวนี้ได้สักหนึ่งปีแล้ว

ว่ามีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้น

ยายก็ออกไปเก็บของเก่ามาขาย

ขับเข้ามาในพื้นที่ อืม ไล่กันลงมาไล่กันรถเป๊ก ค่ะ เป็นรถอะไรบ้างคะคุณยาย รถกระบะหรือมีรถเก๋งข้ามอะ แต่จำไม่ได้ว่าไปไป ไปถ่ายเลยจำไม่ได้ อืมคนที่จะมาพื้นที่ตรงนี้ได้ต้องชำนาญเส้นทางถูกไหมคะคุณยายเพราะมันลึกแล้วก็เปี่ยวเนาะ

วันนี้เราลงพื้นที่ไปได้เจอกับคุณแม่ของเขานะครับ

ศพที่เจอจะเป็นลูกชายนะฮะ อ๋อค่ะ

ศพที่เจอถูกฆ่าเผานั่งยางเนี่ย
จะคือนายชัชนกลูกชายจริง

แม่ยังออกตามหาลูกชายอยู่

คุณแม่บอกก่อนหน้านี้
บนบานสารกล่าวไว้หลายพื้นที่

แล้วถ้ากลับมาได้เนี่ยจะให้บวชแก้บนให้
พอมาตอนเย็นข่าวออกไปแล้วว่าเป็นน้อง แม่ก็ยังไม่ปักใจเชื่อ ต้องรอให้ผล ดี เอ็น เอ ออกมาก่อน แต่ข่าวออกไปเป็นยังไงแม่ก็ไม่สนใจ แต่ว่าแม่ภาวนาว่า

ที่จะบอกออกมาอย่างร้อยเปอร์เซ็นต

ใช่นายชัชนกหรือเปล่านะครับ

ขโมยพระเครื่องไปสามองค์เนี่ย สุดท้ายถามกันไม่รู้เรื่องหรือยังไรยังไงเนี่ยนะฮะ ก็ไปทำร้ายเขาแล้วเขาเสียชีวิต เอามาฆ่าเนี่ยเอามาเผานั่งยางเนี่ยนะฮะ แม่บอกแม่ติดใจเรื่องนี้นะฮะ ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องนี้จริงๆนะ ค่ะ
ขโมยพระเครื่องสามองค์อย่างนี้

ถ้ากรณีที่ว่าน้อง

แค่พระสามองค์ทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ทำไมไม่ติดต่อพ่อกับแม่ว่ามีปัญหาอะไรมาเคลียร์กันได้
ไม่ต้องถึงทำถึงขนาดนี้ ของแค่นี้เรา เราเราสามารถเคลียร์ได้
นี่คือบ้านที่คุณพ่อคุณแม่อยู่นะฮะ
แต่บ้านที่ทางนายชัชนกเขาอยู่เนี่ยเขาอยู่กับแฟนสาวนะครับ
ที่ตะบนนาเกตนะฮะ เป็นบ้านไม้ในสวนยางพารานะครับ
วันนี้เราไปเราก็ได้เจอได้คุยกับทางแฟนสาวของเขานะครับ
อายุยี่สิบสามปีนะชื่อเบนจมพร นะเธอบอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจ
เธอก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็เล่าให้ฟังนะครับ
ว่าเธอคบกับชัชนกมาสามปีกว่า แฟนนุ่มเป็นคนนิสัยดีมาก
เป็นที่รักของเพื่อนเพื่อน ที่คนร้ายบอกว่าชัชนกขโมยพระเครื่องไปสามองค์
บอกเธอไม่เชื่อนะฮะ เพราะแฟนของเธอไม่มีนิสัยลักเล็กขโมยน้อย
แม้แต่เพื่อนก็ไม่เชื่อ ว่าสาเหตุจะเกิดจากเรื่องนี้
ส่วนตัวเธอเธอยังขอตั้งความหวังเหมือนกัน ว่าแฟนของเธอจะยังมีชีวิตอยู่
เรื่องร้านขายน้ำใบกระท่อม ที่ชัชนกแฟนของเธอไปปรากฏตัวอยู่
เป็นจุดสุดท้ายก่อนจะหายตัวไปเนี่ย ซึ่งถึงวันนี้ก็ยังไม่เจอเนี่ย ค่ะ
มันอยู่ตรงข้ามกับวัดหน้าเกรดในตำบลนาเกตอำเภอโคกโพนะฮะ นี่คือตรงนี้นะฮะ นี่
เป็นห้องเช่าสามหลังติดกันตอนนี้ก็ปิดเงียบ ปิดอยู่ค่ะ
เพราะคนที่ร้านถูกจับไปหมดแล้ว ทางคดีนะครับพันตำรวจเอกจำลองสุวลักษณ์ ค่ะ
ภูมิกับการสพโคกโพบอกว่าสาเหตุของคดีนี้ ต้องสอบสวนขยายผลต่อนะครับ
ตอนนี้ระบุได้ว่าเป็นเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว
และทางคดีก็ต้องรอผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
อย่างชัดเจนว่าศพที่เจอใช่นายชัชนกที่หายไปหรือไม่นะครับ